เป็นเพราะประเทศเรานั้น ออกแบบระบบพรรคการเมืองซึ่งผิดพลาด มาตั้งแต่ต้น คือแทนที่จะมาตรว
ทั้งอยากได้และทั้งกลัวและอยากควบคุมไปพร้อมๆกัน
มันเป็นหลายอารมณ์มากกับพรรคเนี่ยนะครับเหมือนกับ ตบจูบอะบางทีก็รักบางทีก็ตบ
มันเป็นอารมณ์ซึ่งเราปฏิบัติตัวไม่ถูกว่าจะเอายังไงกับพรรคการเมือง
ทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องในต่างประเทศ คือคือผมพูดใน concept ความคิดเรื่องการยุบพรรคเนี่ยมันมีมาได้ยังไง
ต้องเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะให้เสรีภาพแก่ประชาชนในการตั้งพรรคการเมือง
เพราะพรรคการเมืองคือเครื่องมือนะครับในการสร้างเจตนารมณ์ทางการเมืองของประชาชน
ความหมายคือว่า ประชาชนเราเนี่ยสามารถกำหนดนโยบายประเทศได้โดยผ่านการเลือกพรรคการเมืองในวันเลือกตั้ง
ดังนั้นบทบาทพรรคการเมืองจึงไม่เพียงแค่เสนอตัวผู้สมัคร แต่เสนอนโยบายด้วยว่าจะทำอะไร
นี่คือสิ่งที่เป็นบทบาทของพรรคการเมือง เมื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยให้เสรีภาพนะ
รัฐธรรมนูญก็ได้มีกลไกในการป้องกันตัวเอง ควบคู่ไว้ด้วย เพื่อไม่ให้เสรีภาพนี้ถูกใช้ในในการมาล้มล้างรัฐธรรมนูญ
หรือระบอบการปกครองตามรัฐธรรมนูญ ก็เลยต้องมีกลไกว่า ถ้าพรรคใดก็แล้วแต่กระทำการถึงขั้นเป็นปฏิปักษ์
ต่อระบอบการปกครองตามรัฐธรรมนูญ หรือล้มล้างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องมีมาตรการในการ ยุบพรรค
คือขั้นเบาคือห้ามไม่ทำต่อขั้นหนักคือยุบพรรค
การยุบพรรคจะเป็นเรื่องซึ่งคู่กันกับเสรีภาพในการให้ตั้งพรรค
แต่เหตุในการยุบพรรคดังนั้นนะครับเหตุในการยุบพรรคจึงมีเหตุเดียว
คือต้องล้มล้างรัฐธรรมนูญเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองก็ถึงก็ถึงยุบพรรค
แต่ของไทยเนี่ยแค่อาจเป็นปฏิปักษ์ก็ยุบพรรคได้แล้ว
เช่น ถ้าหากพรรคการเมืองใดนะครับ สัญญาว่าจะให้หรือเสนอให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดทางตรงทาง
เพื่อจูงใจให้บุคคลใดสมัครเป็นสมาชิก

หรือถ้าหากว่าพรรคการเมือง

ให้ผู้ใดกระทำการอันเป็นการก่อกวน

หรือกระทำการอันเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติของประเทศ

ต่อให้ไม่รู้แต่ถ้าควรจะรู้ได้

คือเหตุในการยุบพรรคเนี่ยมันมี

ที่ผมยกขึ้นมาก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่ง

ยังมีอีกคำหนึ่งเขาใช้คำว่าสิ้นสภาพพรรค

ภายในสี่ปีสาขาพรรคไม่ครบ
ไม่มีการประชุมพรรคอะไรพวกนี้นะครับ

ออกแบบระบบพรรคการเมืองซึ่งผิดพลาด

พรรคการเมืองจะตกเป็นเครื่องมือของนายทุน นะครับ

ก็ตบ มันเป็นอารมณ์ซึ่งเราปฏิบัติตัวไม่ถูกว่าจะเอายังไงกับพรรคการเมือง
คือมันเริ่มต้นไม่ถูกนะครับ เพราะเราไม่ใช่ระบบขึ้นทะเบียน
เราใช้ระบบจดทะเบียนเพื่อจะหาทางควบคุมไง ผมเรียนว่าในยุโรปก็ดี
อเมริกาก็ดีเนี่ย พรรคการเมืองไม่ต้องมาจดทะเบียน
ของเราตรวจสอบไงรู้ไหมครับ จดทะเบียนหรือเปล่า ส่วนเป็นพรรคจริงหรือไม่
เราไม่ตรวจ เป็นชื่อของคนคนเดียวมาตั้งพรรคแล้วไปเอาชื่อคนมาเป็นกรรมการให้ครบถ้วน
ในกระดาษเท่านั้น แล้วเป็นพรรคแบบประเภทที่เรียกว่าจดหัวไว้แล้วไปขายต่อได้
พวกนี้ไม่เคยมีการตรวจสอบเพราะเราตรวจแค่กระดาษ ซึ่งไม่ใช่สาระสำคัญของการมีพรรคสักเรื่องเลย
ใช่ครับ เราต้องการมีเปลือกครบข้างในยังไงก็ช่างมัน นี่คือความแตกต่างนะ
ของเรามีประเด็นแบบนี้ด้วย เพราะเราบังคับให้ผู้สมัครสสต้องสังกัดพรรค
สมัครอิสระไม่ได้ แล้วทราบไหมครับผลลัพธ์คืออะไร
เกิดการตั้งพรรคเพื่อส่งตัวเองลงสมัคร แล้วในคราวนี้ยิ่งหนัก
เพราะระบบเลือกตั้งในคราวนี้นั้น จะเอาคะแนนแบบแบ่งเขต ของแต่ละพรรค
ทุกคะแนนทั้งประเทศมาคิดเป็นที่นั่งแบบบัญชีรายชื่อ ก็จะเกิดคนซึ่งอยากเป็นสส
แต่รู้ตัวเลือกตั้งแบบแบ่งเขตแพ้แน่นอน แล้วถ้าคนนั้นก็มีทุนทรัพย์มากพอ
เขาจะตั้งพรรค แล้วหาคนมาสมัครในเขตต่างๆให้มากที่สุด
โดยหวังว่า คะแนนทั้งประเทศรวมกันจะทำให้เขาได้เป็นสส เอาคะแนนมา
รู้ไหมครับเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยมีผู้สมัคร เพิ่มขึ้นจากที่ผ่านมา มากแค่ไหน
เลือกตั้งปี ห้าสี่ มีผู้สมัครเพียงแค่ สองพันสี่ร้อย คน นะครับแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
คราวนี้มีมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน สี่เท่ากว่า เพราะอะไรล่ะครับ
ก็เพราะระบบเลือกตั้งแบบนี้ไง ถ้าใครต้องการได้เป็นสสบัญชีรายชื่อต้องสมัครแบบ
ส่งผู้สมัครแบบแบ่งเขต ก็เลยเกิดการสมัครโดยที่ไม่หวังชนะ นะครับ
พรรคส่งสมัครโดยพรรครู้อยู่แล้วไม่ชนะ แต่ต้องการคะแนนมาคิดที่นั่งบัญชีรายชื่อ
ผลในคราวนี้คือมีผู้สมัครแบบแบ่งเขตนะครับ ปี ห้าสี่ สองห้าสี่ นั้นมีผู้สมัครพรรคที่สมัครแบบแบ่งเขตเพียงแค่ สี่สิบ พรรค
ในคราวนี้คือหนึ่งร้อยสี่พรรค เอาละ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะครับ
ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนแปลงวิธีการของเรา ซึ่งมันต้องไปแก้กฎหมายนะครับ
มันจะเกิดการยุบพรรคกัน มากมายเลย เพราะทุกครั้งที่พรรคมากเกินไปนะครับ
ก็จะเกิดความพยายามในการหาทางให้มันน้อยลง
ถ้าจะทำให้เราเกิดพรรคการเมืองที่แท้จริงนะครับ เราต้องปล่อย
คือก็ให้เขาตั้งไปนะครับ ใครจะตั้งพรรคก็ตั้งไป
กกตก็ไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรเขาหรอกกระดงกระดาษ ไม่ต้องไปตรวจสอบอะไร
การใช่ไหมครับ แล้วก็มาคุมความเป็นพรรคเนี่ย
เฉพาะตอนที่สมัครรับเลือกตั้งกับตอนให้เงิน
ก็ช่างมันสิ แล้วเป็นไรไปล่ะ ที่เรา
ที่เราวุ่นวายเพราะเราคิดมันมากเกินไปไง

ระหว่างบทลงโทษบุคคลกับเรื่องการยุบพรรคเนี่ย

เพราะเรามีความเข้าใจว่าเราต้องหาทางควบคุมพรรคการเมืองไง
เลยไปเสียเวลากับการคุมแต่เปลือก
ถ้าเป็นโดยพรรคที่เป็นการล้มล้างก็ยุบ
ถ้าเป็นโดยบุคคลก็จัดการตามกฎหมายไป
ครับ ก็แยกแยะระหว่างความผิดของพรรคกับของบุคคล
เพียงเท่านี้ภารกิจของกกตก็จะหายไปเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
และประสิทธิภาพในการตรวจสอบพรรคการเมือง
ให้มีความเป็นพรรคการเมืองอย่างแท้จริงมากขึ้น
ก็จะทำได้ดีขึ้นแทนที่มาตรวจสอบแต่เรื่องของเปลือก
ผมถามว่าที่ทำมาเนี่ยมันได้ผลไหม

ผิดวิธีหมดครับมันเสียเวลาคือแทนที่จะมาตรวจความเป็นพรรคการเมืองในเชิงเนื้อหา

ซึ่งมันทำให้เกิดปัญหาไม่จบสิ้น

คือผมว่าเราไปเสียเวลากับเรื่องพวกนี้มากเกินไปแล้ว